ฉันขอเปลี่ยนได้ไหมเมื่อสักครู่ที่บอกว่าสุขใดเล่าจะเท่า
สุขสมอารมณ์หมายสุขใดเล่าจะเท่าสุขใจได้หาข้อมูลก่อนการลงทุน
ถูกต้องถูกต้องตัวเลขต้องมี

รางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลจะออกแล้วนะคะแน่นอนว่าเราต้องหาข้อมูลกันก่อนค่ะ
พาไปหลายที่มันต้องปังสักที่เชื่อรสรินนะคะ
จุดแรกที่จะพาไปที่นี่เลยค่ะเมืองดอกบัว
อุบลราชธานีคุณค่ะนั่นเห็นอะไรไหมคะแผ่นหิน
แผ่นหินด้านบนนั่นน่ะชาวบ้านบอกว่าเป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ
พามาสักการะกันแต่เช้าเลยนะคะนี่ชาวบ้านไปกันเยอะเลย
ปักหมุดให้นิดหนึ่งเผื่อใครจะไปตามนะคะ
เป็นพื้นที่บ้านวังมนต์ตำบลหนองเหล่าอำเภอม่วงสามสิบ
จังหวัดอุบลราชธานีค่ะชาวบ้านแน่นอนว่าพอไปถึงเสร็จปุ๊บ
ก็เอาดอกไม้ทูบเทียนขอโชคขอลาบขอความเป็นสิริมงคล
แก่ชีวิตและครอบครัวนะคะผู้หญิงคนนี้เห็นไหม
พอไหว้เสร็จปุ๊บสิ่งที่ทำต่อเลยคือ
ไปแล้วอย่าเสียเที่ยวเรื่องของโชคลาภต้องมาค่ะ
ไปดูซิไปวัดความกว้างความยาวของรอยพระพุทธบาท
คุณกว้างสองเมตรยาวสี่เมตรกว้างสองเมตรยาวสี่เมตร
เพราะฉะนั้นแล้วอย่ากระดันเลยสองสี่ต้องมางวดนี้
ชาวบ้านบอกแบบนี้นะคะไม่สองสี่ก็สี่สองแหละแล้ว
ชาวบ้านยังไปพบแผ่นหินเป็นลักษณะรูปมีดอิโต้ด้วยนะ
แล้วก็มีดพระขนาดใหญ่ตรงนี้ไม่ได้วัดความยาวไม่ได้วัดความกว้าง
วัดแต่เฉพาะรอยพระพุทธบาทโอ้โห บรรยากาศดีนะ ค่ะ อืม ดีดีดีดี ฮะ
ไปต่อนะฮะไปที่วัดโปรยฝนครองสิบเอ็ดนะฮะอำเภอหนองเสือที่จังหวัดปฐุมธานี
เมื่อวานนี้นักเสียงโชคก็ไปเป็นพันคนแล้วฮะไปร่วมพิธีบวงสวง
ทิศส่วนบุญสุขุศลให้กับไอ้ไข่กุมารเทพหรือบางคนก็เรียกว่าตาไข่นะฮะ
เนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งปีที่ไอ้ไข่ไปอยู่ที่วัดแห่งนี้
นะฮะขณะที่นายปิยมราชสินเชื้อวงภูมิในการโรงเรียนวัดโปรยฝน
นำประทัดหนึ่งแสนนัดไปจุดแก้บนในไข่นะฮะหลังได้ลาบลอยมาถูก
ตเตอรี่เลขท้ายสองตัวงวดที่แล้วห้าสามนะแล้วก็ยังมีการกระซิบบอกด้วยว่า
ครั้งนี้นะพอจุดเสร็จปุ๊บเลขปลายประทัดมันคือเลขอะไร
เผื่อใครสนใจจะได้เอาไปเสี่ยงโชคเหมือนเขาที่เขาได้โชคมาบ้าง
นะเขาก็กระซิบนักข่าวมาบอกเราเราก็ขอบอกต่อตามที่เขาบอกแล้วกัน
เลขปลายประทัดก็คือหกเก้ากับหนึ่งสองแปดนะครับ
ค่ะเขากระซิบมาแต่เราไม่ได้กระซิบไป เราพูดดังๆ เราพูดดังๆ
เอาส่วนที่วัดประชุมมิตรบำรุงอำเภอบ้านฉางระยองค่ะ
มีสองสามีภรรยาค่ะนายนรงแพรพึ่งกับนางสาวอรณีบรรจง
เอาของเล่นกับชุดเต้นรำสีสันสดใส
ไปแก้มาแกไปแก้บนกุมารทองไอ้จุก
หลังจากที่เขาบอกว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
พร้อมทั้งเล่าว่าถูกรางวัลก็ฝันเห็นไอ้จุกนี่แหละ
มาบอกในฝันเลยอยากได้ชุดเต้นรำ
เต้นรำเป็นแบบไหนเป็นแบบที่มันปรากฏในเพลงมะลิงกิงกองไง
ชุดมันจะสีสีนิดนึงนะเพลงนั้นน่ะเนาะสีสีเยอะนะคะก็เลยไปหาซื้อมาเอามาแก้บน
และแถมให้ด้วยแถมให้จุกด้วยนะคะรถยนต์ของเล่นคันสีเหลืองเนี่ยค่ะ
วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยนะคะนอกจากนี้ค่ะมีชาวบ้าน
จุดนี้เขาแวะเวียนไปส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต
เขาบอกว่าเลขที่เห็นเป็นเลขดังเลย
สองแปดแปดสองเขาว่า หาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วจริง โอ้โหเลขนี้ดังจริงนะ
คุณผู้ชมปิดท้ายไปที่วัดสว่างอารมณ์นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
จำได้ไหมเนี่ยของยักษ์เนี่ยคนไปลูบไปคลำเยอะ
ลูบได้คลำได้ลูบได้คลำได้
คลำลูบแล้วปรากฏว่ามันเป็นรูโว
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะผู้หญิงท่านหนึ่งชื่อว่าคุณนันทิยาคงดารา
เธอเป็นชาวจังหวัดปฐุมธานีนะ
เธอไปขอพรขอโชคขอลาบขอเลขจากที่นี่แหละ
ไปเสี่ยงเซียมซีงวดที่แล้วได้ห้าสาม
กลับไปล้วงหายล้วงไข่ในหายทองคำมาขาดได้

พร้อมกับพูดว่าถ้าลูกถูกรางวัลใหญ่
หรือถ้าถูกรางวัลลูกจะกลับมาแก้บน
โดยการเอาคล้องมาถวายที่วัดนี้
ปรากฏว่าถูกจริงค่ะ
ถูกเลขท้ายสองตัวห้าสามงวดที่แล้วห้าสิบห้าใบ
ใบพร้อมกับเลขท้ายสามตัว
ที่ได้จากการล้วงไข่ในหายทองคำสี่เก้าสี่อีกสิบห้าใบ
ใบเป็นเงินเบ็ดเสร็จสามแสนกว่าบาท
ก็ต้องกลับมาแล้วล่ะค่ะต้องกลับมาเห็นไหม

ขอพรจากพระเงินพระทองแล้วก็เสี่ยงเซียมซีอีก
อยากรู้ไหมว่าคราวนี้คุณนันทิยาเธอได้เลขอะไร

แล้วเธอบอกเลยนะคะว่าถ้าถูกรางวัลอีกก็จะกลับมาอีก
ครับ นี่ แหละฮะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคุณ นันทิ ยา อยาก
อยากไปแก้บนกับคุณนันทิยาขออนุญาตจดก่อน